ไม่ค่ะบรรดาร้านเหล่านี้บอกว่าขอเจ็บเอง
แบกรับต้นทุนไว้เอง

แต่ขายเท่าเดิมไม่ว่าจะเป็นหมูทอดหมูสะเต๊ะก๋วยเตี๋ยวอะ
คุณผู้ชมพาไปดูที่ขอนแก่นก่อนนะคะ
ร้านหมูทอดตรงนี้ค่ะนี่
น่าทานน่าไหมมันน่าโดนไหม

ชอบอันนี้มากเลยอะสามชั้นนี่มีไก่ทอดด้วย

หมูทอดเนี่ยจะเป็นเมนูหลักของร้านนะ
นี่อะไรอะสามชั้นทอดไหม
อันนั้นน่าโดนมากกับข้าวเหนียวนะคะ

ชื่อดังของจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ปักหมุดให้ก่อนเผื่อใครอยากจะไป
เพราะท่านไปกำเงินไปเท่าเดิมท่านซื้อได้นะคะ

ไปคุยกับป้าจีราภาเจ้าของร้านป้าใจดีมาก

เข้าใจว่าคนเดี๋ยวนี้คือรายรับมันไม่พอกับรายจ่ายนะคะ

ไม่อยากผลักภาระไปให้ผู้บริโภค
ฟังป้าจิรภาผู้ใจดีหน่อยค่ะ ก็มีก็มีมีนิดมีแน่นอนมีแน่นอนไม่ไม่ปฏิเสธไม่ได้ เออปฏิเสธไม่ได้เลยแล้วก็ ก็ต้องยอมรับสภาพ
ไปแล้วเราก็เบามือในการขายนิดนึงโดยที่ลูกค้าไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ ป้าแบกรับต้นทุนไว้เอง

นี้ป้าบอกว่าเป็นยุคข้าวยากหมากแพง

ก๋วยเตี๋ยวราคาชามละสามบาท

ขายก๋วยเตี๋ยวราคาเดิมสามบาท

ต่ำเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบชามนะ

โอ้โหถ้าพี่ต้นเนี่ยน่าจะร้อยชามถึงจะอยู่

นี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูชื่อดังในตัวเมืองนะคะ
เปิดขายมากว่าสามสิบสี่ปีแล้ว

ที่ร้านเนี่ยเขายังไหวอยู่เหมือนกันนะคะ

ให้เยอะด้วยถูกต้องให้เยอะด้วยนะคะ

บาท ยี่สิบ ชามเท่าไหร่ หกสิบ บาทเอง นะคะ หก สิบบาทครับ

เจ้าของร้านบอกว่าขายมาสามสิบสี่ปีแล้ว

จนทีนี้ราคาหมูปรับขยับไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท
ทางร้านใช้เนื้อหมูสดเนี่ยวันละเกือบยี่สิบกิโลกรัมนะคะ
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งหนักแน่นมาก

ร้านผมขายก๋วยเตี๋ยวหมูไม่ปรับราคาขึ้นนะคะ

อยากช่วยลูกค้าขอให้ร่ำให้รวยนะคะ
ให้คนอื่นเยอะท่านก็ได้กลับคืนไปเยอะนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณแทนลูกค้าด้วย
ไม่หมดยังไม่หมดเมื่อกี้ก็เห็นหมูสเต๊ะใช่ไหม ใช่

อายุหกสิบสี่ปีแล้วค่ะขายอยู่ในใกล้กันนี่

ราคาหมูตอนแรกเมื่อก่อนเนี่ยซื้อร้อยห้าสิบห้า

ตอนนี้ก็ขาย สิบ ไม้ สี่สิบ บาทเหมือนเดิม
ไม้ห้าสิบบาทยี่สิบไม้แปดสิบบาทนะคะ
แล้วแต่ละวันรู้ไหมคะคุณป้าขายได้เท่าไหร่ ครับ
วันละสองพันไม้หมดเกลี้ยงทุกวัน

คือลูกค้าอยู่ได้ป้าก็อยู่ได้